จะพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากคนดื่มจนเมา

แล้วคู่กรณีหนำซ้ำนะคะชนเขาแล้วก็หนีไปด้วยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์กันเลยค่ะ
อุ้ย เนี่ย ชนจังเลยนะ
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมาบนถนนจรัญญานนท์ค่ะ
ก็ชนเต็มแรงเลยค่ะเด็กนี่สลบเหมือดไปเลย
ส่วนคนเมาที่ขี่รถมาเนี่ยนะคะ

คิดจะกลับมาดูเลยว่าเด็กที่เขาชนไปเป็นยังไงบ้าง

นำเสื้อผ้าของแม่และน้องไปซักค่ะคุณ
ใช่แล้วจังหวะจอดจักรยานนะคะ

ขี่ย้อนสอนมาชนเต็มแรงน้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ
อย่างที่คุณโรสลินบอกน้องเป็นเด็กกระตันยู
คือช่วยแม่ทำงานที่ร้านอาหารบะหมี่เป็ดย่างทุกวัน
แม่เนี่ยล้างจานส่วนตัวน้องน้องไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ
ช่วยงานภายในร้านช่วยแม่หาเงิน
เพื่อส่งน้องชายและน้องสาววัยห้าขวบและเจ็ดขวบเรียนหนังสือค่ะ
พอร้านปิดก็ต้องขี่จักรยานมา
เอาเสื้อผ้าของแม่และน้องและของตัวเองไปซักทุกวัน
วันนี้น้องสองคนอยากกินขนม
ก็เลยรีบกลับมาบ้านเอาขนมมาให้น้อง

ในเรื่องของคดีเนี่ยนะคะสอบสวนพยานแล้วให้การบอกว่า

แต่ว่าจำหมวดอักษรแล้วก็จังหวัดไม่ได้ค่ะ
ผู้ชายที่ขี่มาเนี่ยมีอาการเมาหนักมากนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ